วันนี้มีสกูลพิเศษมาฝากกันเหมือนเช่นเคย

ที่เป็นถึงรองแชมป์ลีกดิวิชั่นหนึ่งขึ้นมา

ซึ่งถือว่าเป็นแชมป์แล้วก็ยอดทีม

ทีมฟุตซอลมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
ทีมที่ขึ้นชั้นฟุตซอลไทยแลนด์ลีก

โดยการคว้ารองแชมป์ฟุตซอลลีกดิวิชั่นหนึ่ง

ทีมมอเกษมบัณฑิตภายใต้การคุมทีม

ไล่กว่าแชมป์มาครองได้แทบจะทุกรายการ

มหาวิทยาลัยถึงสองปีซ้อน
ด้วยการเป็นทีมของมหาวิทยาลัย

ส่วนใหญ่ไม่เคยผ่านสังเวียนฟุตซอลลีก
มีเพียงสุชินเอี่ยมฉลาดนักเตะมากประสบการณ์

อดีตนักฟุตซอลทีมชาติไทยจากการท่าเรือ
มาช่วยผนึกกำลังให้กับทีม

เป็นเวลา สาม ปี สี่ ปี บางคนเล่นมาตั้งแต่อยู่มัธยม
นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราสิ่งที่เราได้ได้
ก็คือจากความเป็นเป็นเป็นทีมเวิร์ก
นะครับเพราะนั้น ผมถึงบอกว่าการขึ้นมาเล่นครั้งนี้

นะครับว่าถ้ามีหนึ่งในสิบสี่ทีมเนี่ย
เราถือว่าเกษมบัณฑิตเนี่ยเป็นทีมที่สิบสี่
ของตารางเลยเพราะเราเป็นน้องใหม่
เด็กส่วนมากที่ใช้คือนักศึกษา
ก็ดีใจพี่ก็ภูมิใจอะ

มันเหมือนแบบความฝันของเราอะ
ที่ได้เล่นลีกสูงสุดของประเทศไทยอะ
มันก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ
ผมก็อยากให้มันดีที่สุดอะครับ
แล้วก็ให้มันดีกับทีมด้วยแล้วก็ตัวผมด้วยครับ

ทำให้ม.เกษมบัณฑิตตั้งเป้าขอไม่ตกชั้นเป็นพอในปีนี้
เพื่อไม่ให้กดดันนักเตะของทีมจนเกินไป
จุดเด่นของพวกเขาคือเกมโต้กลับที่มีความเร็วของนักเตะพลังหนุ่ม
และการเล่นด้วยกันมานานของนักเตะชุดนี้
คือจุดแข็งที่ทุกทีมจะประมาททีมม.เกษมบัณฑิตทีมนี้ไม่ได้
อยู่กับทีมเกษมบัณฑิต
ลีกกีฬามหาลัยก็เป็นผู้ช่วยของอาจารย์สมบัติปานสมุทรอยู่ตลอดครับ
ทีเด็ดก็จะเล่นในเกมรับและโต้กลับ
ซึ่งก็คล้ายๆกับสไตล์ของการท่าเรือครับ
เรียกว่าเกษมบัณฑิตทำได้ดีพอสมควรครับ

แม้ดีกีชื่อชั้นจะด้อยกว่าทุกทีมในปีนี้
แต่ด้วยความตั้งใจทะเยอทะยานของนักเตะ
เป็นเสน่ห์ของทีมพลังหนุ่มมเกษมบัณฑิต
ก็พร้อมพลิกล็อกคว่ำทุกทีมได้ตลอดเวลาได้เช่นกัน
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน